เอ้าพูดถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวคลายร้อนในที่ต่างมาแล้ว
ภาคอีสานก็เล่าให้ฟังกันเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันในฐานะคนอีสานก็จะขอเป็นทูตวัฒนธรรมชาวอีสาน
บอกเล่าถึงเรื่องราวดีในภาคอีสานกันต่อเนื่อง
จะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปซ่อมเบิงค่ะ

อไปซอมเบิ่งนี่คือการไปแอบดูไปมองไปสัมผัสไปจ้องดูนะคะ
บรรยากาศที่สวยงามนั่นก็คือบรรยากาศของทุ่งดอกไม้
พูดเลยว่าสวยเลิศเวอร์จริงงามค่ะ
งามแน่ค่ะ ไปดูค่ะซอมเบิ่งหน่อยค่ะ
ซอมดูใกล้มองดูใกล้เลยนะคะคุณผู้ชม
นี่คือบรรยากาศของทุ่งทานตะวันชีวภาพกว่าเจ็ดไร่

ทุ่งทานตะวันธรรมดาก็ว่าเก๋แล้วแต่นี่คือทุ่งทานตะวันชีวภาพ
มันอะไรมันยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แต่ที่นี่นะคะอยู่ที่ข้างสำนักงานเทศบาลตำบลหาดคำอำเภอเมืองหนองคาย
ดูภาพมุมสูงแล้วโอ้โหละลานตาไปด้วยดอกทันตะวันบานสะพรั่งนะคะคุณ

ความสวยงามแบบนี้นะคะเป็นการออกแบบโดยเทศบาลตำบลหาดคำนี่แหละค่ะ
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาชมกัน
และที่บอกว่าเป็นทุ่งทานตะวันชีวภาพก็คือว่าการเพาะปลูกทานตะวันเนี่ยไม่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช
เขาจะใช้วัชพืชท้องถิ่นพวกย่าพวกที่มันเป็นวัชพืชที่มันขึ้นมารกร้างนี่แหละค่ะ
เอามาทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ยังสามารถแก้ปัญหาขยะได้ด้วยเห็นไหม
เก๋มากคุณค่ะเรียกได้ว่าเป็นการสร้างพื้นที่ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
และก็ยังกำจัดปัญหาขยะได้อีกด้วยโอ้ โห ไอเดียดีเลิศแบบ นี้ก็ต้องไปฟังเสียงของปลัดเทศบาลพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ โอ้ ดี มาก ค่ะ
โครงการที่เริ่มมาตั้งสองปีแล้วนะครับซึ่งผลตอบรับของประชาชนก็ได้รับความ ได้รับความชื่นชมนะครับจากประชาชนในท้องที่เองและต่างต่างพื้นที่นะครับได้เข้ามาชมทานตะวัน
และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยปริยายนะครับของของตำบลหาดคำไป แล้วก็มีทั้งกลุ่มแม่บ้านนะครับมามาทำเปิดร้านขายของนะครับ
เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับอีกทางหนึ่งนะครับ
สุดยอดจริงเลยนะคะถือว่าเราแปลงพื้นที่ธรรมดาธรรมดาในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้
ถ้าหากว่าไม่มาเนรมิตเป็นสวนดอกไม้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นทุ่งแห้งแดดร้อน

แต่พอมีดอกไม้สวยแล้วก็ทำเป็นป้าย
จอดจอดฮอดแล้วหาดคำ เออหมายความว่า จอดจอดแวะแวะถึงแล้วหาด ว่า
คำเป็นที่ที่หลายคนจะได้รู้ว่าอ่าฉันมาถึงที่หาดคำแห่งนี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะได้แวะเวียนมาถ่ายรูป
มาดูความสวยงามของดอกไม้กันนะคะ
และนอกจากนั้นนะคะทางเทศบาลก็ยังเตรียมสะพาน

เพื่อให้ทุกคนที่ไปเที่ยวเนี่ยได้เดินชมทุ่งแบบสบาย
จัดจุดถ่ายรูปสวยให้ด้วยนะคะ
เรียกว่าชอบมุมไหนก็แวะได้เลย
ทุกที่เซลฟี่กันแบบไม่ต้องยั้ง
นี่ดูทานตะวันกันแบบใกล้ขนาดนี้เลยนะคะ
เมืองกันแบบว่าจอคือใกล้

คุณจะเห็นอะไรคะนอกจากเกษร

ต้องมีแบบดอกไม้ก็ต้องมีพึ่งด้วยเห็นความเป็นธรรมชาติแบบนี้ สวยมาก

ก็ต้องขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวหนองคายก็อย่าลืมแวะค่ะ
พื้นที่นี้อยู่ด้านข้างเทศบาลตำบลหาดคำนะจ๊ะ
ผ่านไปผ่านมาจอดจอดฮอดแล้วหาดคำ

ไม่ได้มีดีแค่แหนมเนืองนะ
คุณรู้แต่แหนมเนืองใช่ไหมหนองคาย

พญานาคด้วยพญานาคมีอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออ

มีดอกทานตะวันด้วย โอ้ยสามเลย